ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราให้ท่านได้ดูคลิปจากภาพวงจรปิด

เนี่ยฮะก็คือชายสูงอายุคนหนึ่งถูกผู้ชายเข้ามาต่อย
ก็เดินเหมือนจะไปแล้วแล้วก็กลับมาทำร้ายอีก

ใช่ต่อยแล้วต่อยอีกจนคุณลุงคนนี้นี่สลบไปเลย ใช่ค่ะ
วันนี้เราตามให้แล้วนะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหนอย่างไรนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา
เกิดในซอยพิศนุโลกสามย่านนางเลิ้งกรุงเทพ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปโอ้โหผู้คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
บอกชายคนนี้ทำไมทำร้ายเขาได้ยังไงเขาก็เป็นชายสูงอายุไม่มีทางสู้อะไรเลย
ถึงขั้นสลบเหมือดไปลุกขึ้นมาก็ยังโดนทำร้ายอีก
ผู้ที่ถูกทำร้ายในคลิป ชื่อว่านายฉลาด หนองขุนศาลนะครับ
หรือว่าลุงเหน่งอายุห้าสิบปีเป็นรอปภอยู่ที่ศูนย์ดับเพลิงพญาไทยนะครับ
ตามเจอตัวแล้วนะครับนี่ฮะแปดพฤษภาคมที่เกิดเหตุนะ
มาถึงวันนี้นี่ก็สิบเจ็ดพฤษภาคมแล้วใบหน้ายังบวมปูดอยู่เลยนะครับ
ยังมีร่องรอยถูกทำร้ายอยู่เลย
เน่งบอกว่าวันเกิดเหตุนั่งดื่มสุราอยู่คนเดียวที่หน้าร้านชำแห่งหนึ่ง
จู่ชายคนนี้ก็เข้ามาทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
ตาข้างขวาเนี่ยคุณเข็มมาสอนมีเลือดคั่งเลยนะ
ตอนนี้ยังกระพริบตาลำบากเลยเพราะว่าเส้นเลือดฝอยแตก
ร่างกายนี่เจ็บฟกช้ำไปหมดตั้งแต่ต้นคอไปถึงสี่ข้างด้านขวา
แต่ก็ต้องไปทำงานคนทำงานทำมาหากินอะนะ
หาเช้ากินค่ำเป็นรอปภนะครับ
เมื่อวานนี้ไปทำงานก็ต้องขอออกเวรเร็วกว่าปกติ
เพราะว่ามันระบมตามร่างกายจนทำงานเป็นรอปภไม่ไหว
ก่อนหน้านี้ก็ลาไปหาหมอมาแล้ววันไหนลามันก็กระทบรายได้
ซึ่งลุงเน่งบอกว่าจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่รู้ว่าทำไมถึงถูกทำร้าย
ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใคร
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ อยากจะให้ ผู้ชายคน นี้เนี่ยอย่าไปก่อเหตุแบบ นี้ อย่าไปทำร้ายใครอีกเพราะว่ามันต้องเสียเวลาเพราะเราต้องไป ก็ บอกให้เขาเลิกทำซะ นิสัยอย่างนี้ก็คือเราก็ต้องหยุดเพราะว่ามันต้องเสียเวลาเพราะเราต้องไป ที่สอนอไปที่โรงโรงโรงพยาบาลกลางด้วยผม ก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันต้องมาเกิดกับเราเพราะเราก็ไม่เคยไปทำเราไม่เคยไปทำกับใครก็บอกให้เขาเลิก
นิสัยอย่างนี้มันไม่ดีหรอก เนี่ยค่ะตำรวจสนนางเลิ้งก็เชิญตัวลุงเหน่งมาสอบสวนเพิ่มเติมนะคะ
สุดท้ายก็จับคนก่อเหตุได้ค่ะ
นายธนทรวัฒนพรจีราอายุ
เมื่อเช้านี่เองนะคะ ในซอยพิษณุโลกสามแล้วก็คุมตัวมาสอบปากคำ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่ซอยพิศนุโลกสามไปดูจุดเกิดเหตุในซอยด้วย
ก็อยู่เยื้องกับร้านขายของชำมีโต๊ะมีม้านั่งยาวสำหรับนั่งดื่มนั่งกินนะคะ
เจ้าของร้านขายของชำบอกว่าลุงเน่งเนี่ยมานั่งดื่มมานั่งกินที่ร้านบ่อยเลย

พอลุงแกเมาก็จะนั่งอยู่เงียบอะค่ะ
วันเกิดเหตุร้านปิดแล้วลุงเหน่งก็นั่งอยู่คนเดียว
แล้วก็มีกล้องวงจรปิดของร้านนี่แหละบันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ก็เลยเอามาแชร์ในโลกโซเชียลเพื่อตามหาตัวคนร้ายค่ะ
เพราะว่าเจ้าของร้านขายของชำเขาก็บอกว่ามันแปลกใจ
อยู่ดีทำไมมาทำร้ายลุงเหน่งเขาแบบนี้
แล้วทำไมไม่มีใครมาช่วยเลยไม่มีใครเห็นเลยหรือยังไง

ทีมข่าวก็ไปคุยกับเพื่อนของลุงเน่งด้วย
อยู่ไม่ไกลจากร้านนะคะแต่เพื่อนของลุงเน่งบอกว่า
ไม่ให้เห็นหน้านะกลัวอันตรายแต่ให้ข้อมูล
เพื่อนของลุงเน่งบอกว่าเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมแล้ว
ดื่มเหล้ากันบ่อยช่วงหลังก็ไม่ค่อยได้เจอกัน
เพราะลุงเน่งไปเป็นรอปภลุงเน่งเองเป็นคนเงียบนะ
ไม่เคยไประรานไปหาเรื่องใครส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ถามลุงเหน่งไปแล้วลุงเหน่งก็ได้แต่ปลงแล้วก็ตอบว่า
สงสัยเป็นเวรกรรมมั้งเนี่ยค่ะ เขาบอกว่า
อโหสิ ถือว่าเป็นกรรมของลุงเอง ตัวมันพูดอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้จะพูดไง
แล้วแต่เขา เขาจำได้ไหมว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น จำได้เขารู้ว่าใครเป็นคนทำเขา เรื่องนี้ก็ ให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ดีกว่า เราไม่
มีสิทธิ์ตัดสิน แล้วแล้วเขาได้บอกไหมว่าทำไมเขาถึงถูกต่อย ไม่พูดอะไรเลยเลยเขาบอกเขาเป็นเวรกรรมของเขา
คนที่ก่อเหตุนี่ชื่อว่านายธนทรวัฒนพรจีราอายุยี่สิบหกปีนะฮะ
ตำรวจสอนอนางเลิ้งก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายดำเนินคดีไปแล้วนะครับ
โดนข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะ เขาก็สารภาพนะครับ
ยอมรับเพราะว่าหลักฐานมันชัดว่าก่อเหตุนะครับ
แล้วไม่ใช่แค่ลุงเน่งคนเดียวที่โดนนะ
มีผู้เสียหายอีกคนนึงที่ถูกนายธนทรเนี่ย
เคยเข้ามาขอเงินแล้วก็ใช้มีดขู่ทำร้าย
เปิดเผยว่าเดินทางมาจากจังหวัดพิจิตร
เพื่อมาเข็นรถขายกระปุกออมสิน
ก็มาอาศัยนอนอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะครับ
เมื่อคืนวันที่สิบห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
ขณะที่กำลังนอนพักอยู่นายธนทร
ที่อาการคล้ายกับคนเมาเหล้าเดินถือมีดดาบเข้ามาเลยนะ
มิดดาบนะมาบอกว่าขอเงินหน่อย

นายธนทรก็ยังบอกอีกว่านี่ขอดีแล้วนะ
เขาก็ตอบกลับไปเหมือนเดิมว่าไม่มี
นายธนทรก็เลยใช้มีดดาบเนี่ยวิ่งไล่ฟันเลย
ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด
แต่ว่านายธนทรก็ยังใช้มิดดาบไปฟันกระปุกออมสิน
ที่อยู่บนรถเข็นแตกเกือบหมด
ก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สอนอนางเลิ้งนะครับ
และที่ผ่านมานายธนทรก็มักจะมาขอเงินกับบรรดาลูกน้องของเขาเป็นประจำ
ซึ่งส่วนใหญ่คนที่กลัวก็จะให้ไป
เขามาขอผมก็ช่วงเวลาประมาณตีสองกว่าแล้วแหละ
มาขอเขาบอกว่ามาขอขอตังค์หน่อยบอก

แค่นั้นเขาก็เอามีดไล่ฟันผมแล้วก็ฟันกระปุกออมสินผม

ขอนี่เขามาขอเท่าไหร่
แล้วแต่เขาเขาเรียกอย่างคนงานผม

ทำไมคนงานของพี่เขาถึงให้ตังค์
ก็กลัวไงคือเขาว่าเจ้าถิ่นนะนะ

แถวนี้นะแต่เราเราก็ไม่รู้คนไหนมั่งอะพูดยาก
ว่าเรามาต่างถิ่นเรามาหากินเราก็ไม่อยากหามีเรื่องใช่ไหม
ได้มีการไปบอกกับเจ้าวาดที่เป็นญาติเขาไหม?
ก็บอกเขาบอกว่าจับไปเลยให้ตำรวจจับไปเลย
คือเขาไม่คือไม่อยากยุ่งแล้วเขาบอกอย่างนี้
ทำไมคำที่เขาบอกว่าไม่อยากยุ่งแล้ว
ทำให้วัดเสียอะไรอย่างนี้ เสื่อมเสีย
มองภาพพจน์ไม่ดีไงใครมองก็
อะไรอย่างเงี้ย เขาได้ทำงานไหม
ไม่ได้ทำเดินขอตังค์เขาใช้วัน

แต่แถวนี้เขาบอกอะไรเขาก็พูดว่าทำนองว่า
แผ่นดินสูงขึ้นอีกหน่อยนึงเราก็ไม่รู้นะว่าความหมายก็คืออะไร

เนี่ยทำร้ายลุงเหน่งเสร็จไปไถเงินคนอื่นเขาอีกแล้วก่อเหตุแบบนี้บ่อยแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกอะ
คือทีมข่าวเราได้ข่าวมาแบบนี้คุณผู้ชมว่านายธนทรคนก่อเหตุเนี่ยนะเป็นญาติกับเจ้าอาวาสของวัดสมนานำบริหาร ครับ
เราก็เลยตามไปถึงวัดนะคะอยากจะไปถามท่านเจ้าอาวาสนะคะว่าไอ้นายธนทรคนนี้เป็นญาติของท่านจริงหรือเปล่า เออ
พอไปถึงกุฏิท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรมากแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นญาติ
เป็นลูกของแม่ครัวที่เคยมาอยู่วัดเมื่อสิบปีก่อน
พอแม่ครัวออกจากวัดไปนายธนทรคนนี้ก็ออกไปด้วย
แต่สุดท้ายกลับมาที่วัดอีกบอกขออาบน้ำหน่อยท่านเจ้าอาวาสก็เห็นใจก็อะให้ไปอาบ
แต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นไปอยู่ไหนต่อแต่ก็ได้ยินมาว่าไปนอนอยู่ที่ศาลเจ้าใกล้ๆวัด
ทีมข่าวของเราไปต่อเลย ไปสารเจ้าเลยนะคะ ครับ อืม
นายเกษมแก้วชมพูนุษย์บอกว่านายธนทรเป็นญาติกับเจ้าอาวาส
ที่สารเจ้าเขาบอกแบบนี้ค่ะก็มาอยู่วัดนี้เพราะว่าแม่เป็นแม่ครัวที่วัด
แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้มาวัดอีกเพราะไปขโมยเงินในวัด
ขโมยของในวัดไปขายด้วย เนี่ยไปอาศัยวัดอยู่ยังขโมยของวัดไปขายอะค่ะ แม่
ไม่ทำงานด้วยไปขอเงินคนนู้นคนนี้เอาไปกินเหล้า
ซื้อยาเสพติดพอขอแล้วไม่ให้ก็ไปขู่เขาอีก
ขู่จนชาวบ้านกลัวต้องยอมให้เงิน ชาวบ้านบอกว่าไม่กล้าทำอะไรกับนายธนทรคนนี้
ไม่กล้าเพราะกลัวเขาไปคูไปแบบกลางอะไรแบบเนี้ย
เคยโทรไปหาตำรวจแล้วนะคะให้มาจับแต่ตำรวจไม่มา
ไม่เคยเดินทางมาจับเลยอะค่ะ มันพฤติกรรมหลาย
อย่างที่ไม่ดีอะ ทั้งติดยาทั้งอะไรเงี้ยมันไม่ดีแบบลักเล็กขโมยน้อยไปขอเงิน คนผ่านไปผ่านมาไม่ให้ก็ ก็ตัวมือตีนดี ก็ไล่ตีเขามือตีนดีไม่รู้จักทำมาหากินก็โมโหเขาก็ไปตีเขาไปทำร้ายเขา มันเป็นอย่างนี้เป็น ตีเขา
รู้ไม่เคยเห็นถ้าเห็นนะผมก็จัดการเรียบร้อยแล้ว อ่านี่เจ้าว่ารู้พฤติกรรมมีคนไปฟ้อง เขาก็เรียกผมนะเข้าไป บอกช่วยทีช่วยจัดการให้ที
น้องก็มีพฤติกรรมแบบนี้แล้วทำไมแบบว่าคนในชุมชนเนี่ยไม่แจ้งตำรวจกันเอง
แจ้งก็ไม่มาไงผมบอกแล้วแจ้งสายตรวจแล้วแต่ตรวจไม่มา
สายตรวจทำไมเขาไม่มาเราเขาให้เหตุผลไหม
ผมบอกว่าหลวงพี่โทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลย ผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเช้าค่อยว่ากันใหม่
โทรไปเนี่ยสองชั่วโมงสามชั่วโมงไม่มาโทรจนผมมาเจอซอยหก
ย่ำไปทิ้งต่อยมันอะ บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามึงยังมีเข้าไปอีกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกู
มันกลัวต่อหน้ารับหลังก็เหมือนเดิม

ไม่ยอมมาจับมาจัดการให้เนี่ย
ชาวบ้านนี่ซวยสองต่อจริง
สวยที่เจอไอ้ผู้ชายคนนี้

โทรไปเจอตำรวจที่ไม่ยอมมาจับไง
ตำรวจดีมีเยอะแยะไม่โทรไปเจอ
เป็นความผิดของคนโทรใช่ไหมหรือไง
หลังจากเกิดคลิปที่ลุงเน่งถูกทำร้ายนะครับ
ก็มีชาวบ้านที่อยู่ในซอยระแวกนี้นะครับ
บอกว่าพอทราบข่าวว่านายฉลาดหรือว่าลุงเน่งถูกทำร้าย
ก็ยังไปดูอาการเอาข้าวไปให้กินนะนะ
ปรากฏว่าหลังจากถูกทำร้ายวันรุ่งขึ้นตานเนี่ย
ยังต้องไปทำงานเพราะว่าเขาทำงานเป็นรอปภ

แต่ยืนยันว่าปกติแม้จะเป็นคนดื่มเหล้า
แต่ไม่เคยมีนิสัยระรานหาเรื่องคนอื่น
สำหรับคนที่ถูกทำร้ายคนนี้นะครับ
ขนาดไม่เมานี่เขาเมานี่เขาไม่เดินเขาเดินไปเลยเขาไม่มัวพูดกับ

นี่แหละ นี่เขานี่เพิ่งถูกตีเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่า จ้ะ
มีมีมีไม่มีไม่มี
ทำให้ แกเดินไปอย่างนั้นแหละแก

ยังไม่ได้ที่เป็นคนใบ้ เราเรา
ก็เห็นใจลุงเน่งนะที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บขนาดนี้นะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็เรื่องยาเสพติดด้วย
ส่วนลุงเน่งแม้ว่าจะบาดเจ็บนะ
แต่ก็ถือว่าเป็นคุณโอปการณ์สำหรับชาวบ้านแถวนั้น
ถ้าไม่เกิดกรณีของลุงเน่งแล้วคลิปเผยแพร่ไปในสังคมออนไลน์เนี่ย

โดนมาคมขู่โดนมาไถเงินโทรแจ้งตำรวจตำรวจไม่มาจับ
ชาวบ้านก็กลัวก็ต้องยอมให้เงินไปก็วนไปแบบนี้
แต่ชาวบ้านคนหนึ่งบอกว่าไอ้นี่มันมีลูกน้องนะ
ก็ฝากพี่สอนอนางเลิ้งไปดูให้หน่อยลูกน้องไงเนี่ย
ไปเอาให้หมดไม่งั้นระรานชาวบ้านเขาอยู่เรื่อย